ส่วนให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้เป็นคลิปหัวร้อนมาอีกแล้ว
หัวร้อนไม่เลิกเลยนะบนท้องถนนเนี่ยยังไม่หายไป
และเราก็ได้อ่านข่าวแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะคะ
หัวร้อนแบบไหนปาดหน้ากันแบบไหนขวางถนนกันแบบไหนทะเลาะกันแบบไหน
ดูคลิปก่อนและเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
ตอนแรกเนี่ยรถกระบะลูกศรสีแดงเนี่ย
เขาก็ขับตามท้องถนนก็เหมือนลักษณะเหมือนขับตามกันมา
จะเห็นว่าคลิปแรกเนี่ยรถคันนี้ที่เป็นเจ้าของกล้องเขาก็มีการแซงนะ
แต่หลังจากนั้นรถกระบะคันนี้กลับมาแซงอีกรอบนึง
แล้วแซงไม่พอค่ะขับให้มันช้าลง
ลักษณะขวางตั้งใจขวางนี่บางจุดจอดเลยนะ
จอดตั้งใจจอดเลยขวางแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาบนถนนทางหลวงสาย สองศูนย์สามสาม หนองญาตินาแก่นครพนมค่ะ
หลังเกิดเหตุคนขับรถที่มีกล้องติดหน้ารถเนี่ยนะ
เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครพนมค่ะ
นายสิทธิชัยหรือโจค่ะล่าสุดหนุ่มขับรถกระบะสายปาด
หลังจากที่ได้หมายแล้วเนาะก็ต้องไปค่ะไปที่สพเมืองนครพนมไปพร้อมกับพ่อ
มอบตัวแล้วก็ขอเจรจากับผู้เสียหาย
นายสิทธิชัยรับสารภาพว่าที่ขับปาดหน้าขวางถนนแบบนั้นเนื่องจากเครียด
เลิกกับเมียมาและต้องเลี้ยงลูกสาวแปดขวบคนเดียว
ขณะเกิดเหตุกำลังโทรศัพท์ไปง้อเมียก็เลยจอดรถกลางถนน
แต่ขณะที่กำลังพูดคุยกับเมียน่ะได้ยินเสียงแตรรถมาขัดจังหวะ
ปี๊บปี๊บปี๊บแบบเนี้ยมันเลยทำให้การสนทนาระหว่างเมียเนี่ย
มันไม่ได้ยินมันขาดตอนโมโหเขาบอกมันโมโหชั่ววูบ

ไม่ติดใจเอาความนะคะแต่ว่าในทางกฎหมายค่ะก็ต้องรับไปนะสองข้อหานะคะขับรถโดยประมาทหวัดเสียวขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนำตัวส่งฟ้องศาลนครพนมต่อไปค่ะคุ้มไหมไม่คุ้ม